อย่างที่คุณกายบอกวันนี้คอรมอเห็นชอบลดราคาแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด
ถ้าไปดูในตลาดหุ้นวันนี้ค่ะก็สีเดียวกับเสื้อดิฉันเลยสีแดงนะคะ
หุ้นเนี่ยลงต่อเนื่องเลยค่ะเนี่ยค่ะดัชนีวันนี้เนี่ยลงไปต่ำสุดที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ดจุดหก จุดนะคะ
ลดลง สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า จุด ระหว่างวันก็ขยับขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ
นักวิเคราะห์ประเมินแบบนี้ว่าภาวะตลาดหุ้นไทยตอนนี้ได้ปัจจัยบวกจากสถานการณ์สู้รบ
ที่เหมือนจะผ่อนคลายลงหลังจากเริ่มมีการทยอยปล่อยตัวประกันรอบใหม่
แต่ว่ามันก็ยังมีปัจจัยอื่นที่ส่งผลกระทบด้านลบนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสหรัฐแล้วก็ราคาน้ำมันที่ปรับขึ้นรุนแรงนะคะ
อันนี้คือหุ้นนะคะราคาทองคำก็เช่นเดียวกันค่ะ
วันนี้ตั้งแต่เปิดตลาดช่วงเช้าเปลี่ยนแปลงสองครั้ง
ราคาลดลงรวม สี่ร้อย บาท เพราะฉะนั้นตอนนี้ทองคำแท่งขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสามพันแปดร้อย บาทนะคะ
ทองรูปภัณฑ์ขายออกที่บาทละ สามหมื่นสี่พันสามร้อย บาท ก็ปรับลงจากที่ขึ้นสูงเป็นประวัติการณ์
ก็ยังสูงอยู่ดีนะคะแต่ว่าเริ่มลงแล้ว นะคะ ครับ นะครับ
นี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับตลาดหุ้นไทยเรื่องของราคาทองนะครับ